คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะเล่ากันไปตั้งแต่เช้าวันนี้แล้วล่ะ

ไม่ใช่รถเจ้าของ ไม่ใช่รถเจ้าของหมาด้วย
คนเข้าไปส่องเลขทะเบียนกันไงว่าเอ๊ะหมามาให้โชคหรือเปล่า

คือเจ้าหมาหน้าตาจิ้มลิ้มตัวนี้ค่ะ

พันธุ์อะไรใช่ไหมเออเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวเฉลยเดี๋ยวเฉลยให้คุณผู้ชมทายมาก่อน

นี่เห็นไหมเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เอ่ยอะไรเอ่ย

ปกติหมาถ้าเอาอาหารล่อมันน่าจะลงอะคุณ

สุดท้ายไปยอมลงที่ไหนรู้ไหมคะ เมื่อเจ้า ที่ไหนฮะ
ของรถขับรถไปแถวบ้านมันค่ะ

คนระแวกระแวกเดียวกันอะเออคือเหมือนสงสัยคงอยากคงขี้เกียจเดินกลับบ้านหรือยังไง

ทรงตัวเก่งมานั่งประจำคุณ

นั่งยืนยืนเดี๋ยวให้คุณผู้ชมฟังบรรยากาศ

ครับ เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วไปเร็วเร็วเร็วอืมไปไป

นี่คือรถถึงบ้านแล้ว ถึงลง ถึงบ้านแล้ว ถึงยอมลงลงแต่โดยดีเลยไม่ต้องเอาอะไรมาล่อก็ลงเห็นไหมคะ ลงจอดโดยแต่โดยดีปุ๊บอะถึงบ้านแล้วนี่นาสบายใจจัง นี่ทีหลังนั่งข้างในมันจะได้คาดเข็มขัดนิรภัยด้วย
ไหนไหนก็ไหนแล้วเอาให้เย็นสบายกันไปเลย วุ่นกันทั้งสภเมืองชนนะคะ เป็นห่วง ครับ
เจ้าสุนัขตัวนี้เป็นเพศผู้
ตปตักทสันฐานห้าห้าศูนย์กรุงเทพที่บริเวณไฟแดงถนนพระยาสัจจา
แถวโรงเรียนชนราษฎรอำรุงค่ะ
ตำรวจเอ่ยกู้ภัยเอ่ยหลอกก็แล้วล่อก็แล้วเอาอาหารเม็ดมาให้ก็แล้ว
ถามว่ากินไหมกินแล้วลงไหมอะไม่ลง
หลอกกินอาหารเม็ดเจ้าหน้าที่
สุดท้ายอย่างที่บอกลองขับรถวนกลับไปที่เดิมสิ
ที่มันอยู่ห่างจากที่จอดรถห้าร้อยเมตรน่ะ
ขับไปถึงปุ๊บอ่าถึงบ้านมันก็ลงแต่โดยดี
ผู้สื่อข่าวเราเลยไหนขอไปดูบ้านมาหน่อยสิ
มันเป็นใครมาจากไหนยี่ห้ออะไรเนี่ยอืม
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ในซอยบ้านสวน สิบเก้า พระยาสัจจาค่ะ
รู้มาว่าเจ้าของสุนัขเจ้าของหมาตัวนี้อาศัยอยู่ตรงนี้
พอไปดูที่บ้านปรากฏว่าบ้านปิดประตูใส่กุญแจนะคะ
ลอดเข้าไปก็เห็นกรงสุนัขเห็นจานอาหารวางอยู่

คิดว่าเจ้าของคงจะเอามันไปทำงานด้วยแหละ
ไปถามหาเพื่อนบ้านเรียบเคียงถามหน่อยซิว่า
เคยเห็นบ้างไหมเคยเห็นหมาหน้าตาแบบนี้ไหม
นายสุเมฆบุญนิธีเพื่อนบ้านที่อยู่หลังติดกัน
เอามือถือมาโชว์เลยนี่นี่ตัวนี้ใช่ไหม
นี่ไงตัวนี้มันนอนประจำมันชอบนอนบนหลังคารถเพื่อนบ้าน
เขาบอกโอ๊ยเห็นกันประจำเป็นเรื่องปกติมีหลายช็อตให้ดูเลย

มันก็คล้ายบางแก้วนะแต่มันก็แต่มันก็ใหญ่แต่มันก็ใหญ่กว่าบางแก้ว
คือบางแก้วน่าจะไม่แหลมขนาดนี้บางแก้วน่าจะกลางกว่านี้อีกนิดนึง อ๋อเหรอ
แต่ตัวนี้หน้าแหลมหน้าเห็นไหมคะหน้ามันจะเหมือนหมาป่า

ผมไม่เคยเห็นขาวล้วนผมเห็นแต่เทาขาวเทาอะไร
ส่วนใหญ่ที่คนเห็นกันมีหลายสีค่ะเนี่ย
เป็นเพศผู้ชื่อว่าเจ้าสิบแสนจ้ะ

เอาไม่ได้สิถ้าร้ายมันดูไม่เป็นมงคลคุณ

เรื่องปกติเจ้าสิบแสนชอบนอนบนหลังคารถ

แล้วของรถเพื่อนบ้านก็ไปนอนเหมือนกัน

แต่เวลาเห็นปุ๊บไล่ลงมันก็ลงนะ

แต่กลางคืนเห็นใครเดินผ่านจะเห่า
ของเขา ใช่ครับ อ๋ออันนี้ผมไม่ทราบครับ ในส่วนของการขึ้นรถแต่ว่าบ้านผมก็มีขึ้นก็ ก็คือมีการแบบไล่ลงอะไรเงี้ย
คือเมื่อวานเนี่ยเราไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาไปขึ้นคันนู้นแล้วคันนู้นคงกลัวก็เลย ลองขับออกมาคิดว่ามันจะกระโดดมันก็นั่งไปถึงนู่นเลย
บางครั้งผมเลิกงานมาอย่างนี้ครับเขาจำเสียงรถได้เขาก็จะกระโดดลงมาวิ่งมาเลย
คือคนที่เขามาจอดไว้ที่มันขึ้นไปอยู่บนหลังรถเนี่ยตอนแรกเขาบอกเขาตั้งใจว่าจะออกตัวนิดนึงกะว่าหมาคงกลัวแล้วคงคงลงจากรถเหมือนแมวเหมือนอะไรเงี้ยกลาย
เป็นว่าพอออกปุ๊บสิบแสนไม่ลงเลยจ้ะเพราะว่าห่างบ้าน วนกลับมาที่บ้านถึงยอมลง

แต่ว่าหลังคารถมันก็กว้างอะ

ว่าเอางี้คุณผู้ชมหลายคนก็เล็งไปเนาะเลขทะเบียนมันคือห้าห้าศูนย์

แล้วแต่ตามศรัทธาเลยค่ะ